ถึงเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูกันอีกหนึ่งประเพณีวัฒนธรรม
แล้วก็เป็นความสวยงามของทะเลทุงค่ะที่จัดอยู่ที่จังหวัดกาลสินไปดูกันค่ะ
นี่ ถูกต้องนะคะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะก็มีการจัดงานขึ้นมานะคะ ที่กาฬสินธุ์นะ
ที่บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกรรมลาสายจังหวัดกาฬสินธุ์
ทุงทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นทุงที่ทำมาจากฝีมือชาวบ้านทั้งสิบแปดอำเภอในจังหวัดกาลสิน
มาร่วมแรงร่วมใจทำขึ้นมาเพื่อถวายพระธาตุยาคู
เนื่องในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้นะคะ
มองดูแล้วเนี่ยสวยงามอลังการนะ
แต่เขามีคนนับมาแล้วว่าทั้งหมดนี้มีมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้น
แล้วก็มีหลากหลายแบบนะคะเนี่ยสวยงามทั้งนั้นเลย
มีทั้งทุงผ้า ทุงใยแมงมุม ทุงสายก็มี
แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะคือทุงใยแมงมุมจะเป็นคล้ายเหมือนใยแมงมุมนะคะ
ก็มีรูปแบบแล้วก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไป
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
พูดถึงทุงทุงนี้ก็คือทงกับตุง
รวมกันเรียกเป็นทุงตามคำเรียกของภาคอีสาน
เป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมสำคัญของชาวอีสานมายาวนานค่ะ
เชื่อว่าจะสามารถป้องกันสิ่งเลวร้ายสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่ไม่ดีที่มองไม่เห็นนะคะ
แล้วก็พูดผีวิญญาณต่างกันได้ด้วย
นอกจากนี้นะคะทุงก็ยังเป็นเหมือนการบอกกล่าวบวงสวงเทพยดา
ในพื้นที่ว่ามีการทำบุญมีพิธีรีตองมีพิธีการสำคัญนะ
อยากจะให้เทพเทวดาทั้งหลายมาช่วยปกป้องคุ้มครอง
แล้วเขาก็ยังเชื่อกันอีกว่าการถวายทุงเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างกุศล
พอถวายแล้วก็จะได้เกาะชายทุงเนี่ยขึ้นสวรรค์กันด้วย
ผมจำได้คุณนิวนาวทุงเนี่ยน้องใบตองก็เคยไปทำมาแล้ว
ใช่เคยทำลักษณะคือเขาบอกว่าเอาไว้กันสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันไม่ดี
ปัดเป่าให้มันออกไปเอาไว้ที่บ้านเอาไว้ตามบ้านเรือนอะไรแบบนี้ได้
ส่วนใครที่เห็นแบบนี้แล้วนะคะอยากจะไปร่วมงานบุญงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุยาคู
เขาจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ
นอกจากคุณผู้ชมจะไปได้ร่วมบุญแล้วได้ไปเห็นทุงสวยแล้ว
เขายังสาธิตวิธีการทำทุงด้วยนะจ๊ะ นี่ไงนี่ไง
ใครอยากจะไปเรียนรู้ไปทำเอาไว้มาสอนลูกหลานต่อไป
ก็ไปเรียนรู้กับพ่อเท่าไม่เท่านี้ได้เลย
ไม่ได้ทำง่ายนะต้องใช้เวลานะ
ใช่ต้องใช้เวลามากคุณแล้วมันก็ยากด้วย
เอาจริงมันเหมือนจะง่ายนะที่เราเห็นแต่ว่าพอทำมันก็ไม่ได้สวย

เหมือนที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เขาทำกันนะนะ ก็เลยอะอะให้เขาทำกันดีกว่าจะได้สวยดิฉันก็แบบเป็นคนชมก็แล้วกัน ใช่แล้วคือต้องใช้ความชำนาญแต่ก็ดีนะคะ ค่ะ อะคือมันต้องใช้ สมาธิแหละ